มาดูน้ำผุดกลางลานวัด

ชาวบ้านชาวช่องเห็นน้ำผุดปุดขึ้นมาเป็นน้ำใส

คือเพิ่งออกรางวัลไปเมื่อวันศุกร์นี้จะไม่ให้ได้พักหน่อยเลยเหรอ?

มาดูกันเลยเพราะเขาเชื่อว่าเป็นปฏิหารน้ำผุดพญานาค
คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
เรามาดูกันว่าจะเป็นน้ำตามธรรมชาติหรือว่าเป็นน้ำอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราไปหาที่กำเนิดของน้ำที่ไหลมาอย่างนี้ก่อนนะคะ
ตอนนี้ฝนไม่ได้ตกนะคะฝนไม่ได้ตกค่ะ

ฝนไม่ได้ตกแต่น้ำมันผุดออกมาจากรอยแตกของคอนกรีตนี้
มีความเชื่อว่าเป็นน้ำผุดพญานาคคุณผู้ชม
ชื่อว่ามาดามส้มพิมพ์ไหมทองสะดิพัฒน์โพคิน
โพสต์คลิปน้ำผุดภายในวัดคุณ
มันเกิดในวัดนะฮะวัดสนมลาวอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
พร้อมข้อความบอกว่าน้ำอะไรยังไหลออกมาไม่หยุดเลย
ว่าทำไมถึงมีน้ำผุดขึ้นมาจากบริเวณพื้นคอนกรีตฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้นะฮะ
ด้วยใจที่แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เชื่อก็คือ ค่ะ
อาจจะเป็นน้ำผุดจริงพญานาคหรือเปล่า
สองก็คือข้างใต้มันเกิดน้ำท่วมก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
น้ำมันค้างอยู่มันเลยผุดขึ้นมาหรือเปล่า
ก็เลยไปที่วัดสนมลาว
และได้พบกับหลวงตาโพจันทสาโรอายุเจ็ดสิบสองปี

พาทีมข่าวไปดูน้ำผุดบริเวณลานวัดนะฮะ
เบื้องต้นนะคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราสังเกต

ออกมาจากรอยแยกของพื้นคอนกรีต
แล้วก็มีหลายจุดนะที่น้ำมันผุดออกมานะฮะ
น้ำมันไหลออกมาตลอดเวลาเลยนะฮะหลวงปา

เกิดน้ำผุดมาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แล้ว

เชิญรูปปั้นพญานาคไว้ในบ่อน้ำด้านหน้าสารา
โดยน้ำผุดออกมาตลอด
ทั้งที่ปกติแล้วก่อนหน้านั้นนะคุณ
ไม่เคยมีน้ำไหลเข้ามาในวัดเลย
ไม่เคยมีน้ำผุดขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย
สร้างความประหลาดใจให้กับพระแล้วก็ญาติโยมเหมือนกัน

มา มา มาดูกันหน่อย เออมาดูหน่อย
เชื่อว่าน่าจะเป็นปฏิหารของพญานาคนะครับ
โดยวัดสนมลาวแห่งนี้มีพระเกจิชื่อดังอย่างหลวงพ่อผิน
หลวงพ่อพีนะนะฮะปิยะธโรอดีตเจ้าอาวาส
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วทุกสาธิต
โดยท่านละสังขารในท่านั่งขัดสมาธิไปนานเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้ว
ท่านเหมือนนั่งสมาธิและละสังขารไป
แต่ที่นี่มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาเยอะเลย
เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพินะ
ก็จะเด่นด้านของการงานโชคลาภและเมตตา
และคราวนี้มีเรื่องของพญานาคมาด้วย

เอาข่าวแปลกให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลยนะฮะ
จดจ้องมองเห็นตัวเลขอะไรบ้างไหม?

ทำไม งวดที่แล้วเจ็บมาเยอะ อืม